อิ่มใจ ครับเพราะ ว่าเราเหนื่อยกันมาแต่ว่าเหมือน คุ้มค่ากับการลงแรงชีวิตจิตใจของนักแสดงด้วย แล้วก็ทีม งาน อิ่มใจ ค่ะ ทั้งหมดเลย
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องไผ่แดงมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
แดงเป็นเป็น วรรณกรรมสะท้อนสังคมไทยนะฮะในยุคนั้น
ซึ่ง กำลัง ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยกำลังแพร่ขยายมารอบบ้านเราเลย

มันก็เปลี่ยนแปลงความคิดของนิสิตนักศึกษา
แล้วก็ประชาชนที่ลำบากด้วย

ของ ในหลวง ทีนี้ ค่ะ
อาจารย์หม่อมเนี่ยแกเห็นว่าถ้าไม่ทำอะไรบ้างนี่ก็จะ อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้ ค่ะ
แต่ถ้าไปผมผมคิดนะฮะ วิธีคิดของท่านว่าถ้าเกิดจะออกไปอะไรรุนแรง ก็จะไม่ค่อยดี
ท่านก็เลยเขียนวรรณกรรมออกมา ให้อ่านแล้วสนุกด้วยแล้วก็ได้ความคิดด้วยว่า สังคมไทยเนี่ยวัฒนธรรมไทยนะฮะ อา ค่ะ
ความเป็นคนไทยเนี่ย ถึงจะมีความคิดแตกแยกกันยังไงเราก็อยู่ด้วยกันได้อะไร
อย่างเช่นสมัยนี้ก็จะพูดว่าแตกต่างไม่แตกแยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นั่นคือเรื่องราวที่ผมคิดนะในในในวรรณกรรมเรื่องไผ่แดง ค่ะ
แต่พอเรามามองมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยเหตุการณ์มันมันเหมือน มันจะเหมือนเหมือนกันนะแต่มันรุนแรงกว่า
แต่ไม่ใช่จากภายนอกมันเป็นการภายในบ้านเราเอง
เหมือนที่ว่าที่โบราณเขาบอกยามศึกเรารบ
ยามสงบเราก็ซัดกันเองอะไรอย่างเงี้ยมันแหมมันเหนื่อย

มันประจวบเหมาะกับเหตุบ้านการเมืองตอนนี้ไหมคะ?
ถ้าเราตอนนี้ก็จะมีเลือกตั้งมีอะไรกันหลาย ๆ อย่าง ถ้า
ถ้าดูแล้วจะรู้สึกได้เลยนะว่า มันคล้ายๆกัน นะฮะเหตุการณ์อะไรต่างๆ
เท่านั้นเองนะฮะ ค่ะทีมนักแสดงกันบ้างค่ะ
ในเรื่องก็เป็นเป็นคนที่มองอะไรด้านเดียวนะครับ แล้วก็
แต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวแกว่นเองถึงแม้จะหวนรุนแรง
แกว่นเนี่ยกับสมภารกลาง นะฮะสมภาร

เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมแล้วก็ ศาสนาของเราอะไรอย่างเงี้ย
โดยมีแกว่นเป็นเหมือนกับพวก อุดมการณ์ไปทางกบฏ
แต่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นตอนที่คิดว่า ทางฝ่ายคอมมิวนิสต์บุก
ก็ยังอุตส่าห์แอบมาบอกให้สมภารกลางหนีนี่ยัง ไงนะฮะคือความผูกพัน อืม ค่ะ
อันเนี้ยนะฮะ ยังมีอยู่ค่ะ
อันนี้คือในเรื่องก็คือต้องโกนโกนศีรษะเลยค่ะ
โกนจริงเลยครับโกนคิ้วโกน ศีรษะแล้วก็ เป็นรับบทเป็นสมภารกลางนะครับ
ก็เป็นเพื่อนรักกับแกว่งก่อนบวชจริงๆเป็นนักเลงมาด้วยกัน
พอบวชแล้วเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นพระก็ต้องอยู่ต่างกัน
แต่สุดท้ายอย่างที่พี่ลงบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ความเป็นเพื่อนก็ยังคือความเป็นเพื่อนอยู่ก็ยังรักกัน
แม้ว่าจะตีกันมาตลอดทั้งเรื่อง

เอ่อมีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ สวัสดีค่ะ จูนรับบทเป็นทิพย์

ก็มีคนรักเป็นพี่เทียมค่ะ เป็นแฟนกันค่ะ แต่ว่าพ่อไม่อนุญา ได้เป็นแฟนกัน

อันนั้นชีวิตจริงหรือในละคร แซวเล่นค่ะ เป็นไงบ้างคะ

ความละเอียด ก็เก็บทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าผมหรือเสื้อผ้าก็จะดูทุกอย่าง
ก็คือเป๊ะนั่นเอง ค่ะ ใช่ค่ะเป๊ะ สวัสดีครับ

ในเรื่องก็คือเป็นตัวแทนของความรัก
ความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งทางทางด้านความคิด
ต้องเอาใจช่วยครับว่าในเรื่องเนี่ยเราจะรักกันได้ไหม ครับ ค่ะ
ภาพภาพ production
วยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมความพิถีพิถันยังไงบ้างคะ อย่างที่
บอกนะฮะผมไม่เคยทำงานตรงนี้ เป็นแต่เพียงว่าผมอยากเห็นภาพแบบนี้
ที่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็น
เป็น สิ่งที่เราอยากเห็นเฉยๆซึ่ง
ผมไม่ไม่รู้ทางเทคนิคเลย ครับ
คือใช้แบบระบบภาพยนตร์เลย อ๋อแต่อ่า
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจของคุณยิ่งลักษณ์
นะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้นี่

กล้อง Red Montreux เนี่ยที่สั่งมานี่
ซึ่งโอ้โหมันไม่มีใครเอามาทำ

ซึ่งใช้เวลา สามสิบ วิ หกสิบ วิ

เป็นชั่วโมงแล้วเป็นสิบหกตอนใช่ไหมหรือสิบห้าตอนถ้าตัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องดูตอนนั้นต่อ
ซึ่ง เป็นวิธีเดียวกันกับการทำ

เขาละมั้งครับผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าทราบมาว่าเป็น อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็
ก็แล้วแกก็วางว่าทุกอย่างเนี่ยสำเร็จในบริษัท เลย
มีกล้องมีกล้องมีตากล้องตัวเองมีกล้องของเราเอง

ก็ถือว่าคุณก็มีความตั้งใจสูงมากครับ
ครบเลยค่ะ ให้พระเอกฝากหน่อยค่ะ

คนไทยจะได้ได้รับรู้อะไรกับละครเรื่องนี้บ้างคะ

คือ ทุกคนก็จะได้นอกจากได้ความบันเทิงแล้วในละครก็

เราเองก็เกิดไม่ทันแต่เราก็จะได้เรียนรู้
ในภาพจริงที่มันเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ
เราก็จะได้เห็นถึงแง่มุมต่าง
ที่มันเป็นแง่มุมของคนไทยอะคนไทยมันรักกัน
อย่างที่พี่โดมบอกว่า ท้ายที่สุดเนี่ย
เขาก็รักกันอย่างเราสองคนเนี่ยตีกันในเรื่องขัดแย้งกันแค่ไหน

รวมทั้งวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเพณีการแต่งงาน อ่า

แล้วรายละเอียดที่พี่ลงใส่มานี่
ครบถ้วนดูเรื่องนี้ได้ครบทุกอย่างครับ